วันนี้เรื่องที่พูดถึงกันทั้งวันอีกเรื่องหนึ่ง
เขาดาวน์ที่เมืองไทยได้แล้ว ท่านนายกเองก็บอกว่า ค่ะ
ก็เสียใจแหละเนาะจริงแล้วก็อยากจะให้มา
เพราะเขาก็โด่งดังเพราะคนเองก็ซื้อตัว

ก็พูดถึงเรื่องของต้นสังกัดของลิซ่า

ร่วมกิจกรรมเขาดาวน์ที่เมืองไทยได้แล้ว
เพราะว่าติดภารกิจที่กำหนดเอาไว้ล่วงหน้า

ผ่านมาก็มีการประสานกันมาตลอดนะ

ซึ่งก็มีการสั่งการให้กระทรวงท่องเที่ยวหามรือ

ในส่วนของศิลปินต่างประเทศก็
หาต่อหาคนที่มีชื่อเสียง
เป็นที่รู้จักหรือว่าเป็นสัญลักษณ์นะฮะ
มาร่วมงานเพราะว่าต้องการดึงให้กับ

เมืองไทยในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
นะครับนอกจากนี้ท่านยังบอกว่า
ส่วนตัวเองก็ให้นโยบายไปว่า

ของเมืองไทยให้เป็นวัฒนธรรมเข้าไปด้วย

ประเทศไทยมีศักยภาพในเรื่องของ
วัฒนธรรมและถือว่าเป็นอำนาจด้านหนึ่ง
เหนือจากเรื่องของความมั่นคงแล้วก็เศรษฐกิจ

ไปในด้านของวัฒนธรรมด้วย

หามรือกันเมื่อมีปัญหาก็ต้องมีการปรับ

แต่ว่าเห็นใจทางด้านของภาคธุรกิจท่องเที่ยว